แท็กซี่จอดรถจะกินข้าวปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์เสียหลักมาชนท้าย
คุณไฟลุกพลึบเลยไฟลุกพลึบแบบนี้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งไประงับเหตุนะครับ
และที่สำคัญช่วยเหลือคนเจ็บด้วยนะฮะ
เตอร์ไซค์พุ่งชนท้ายรถแท็กซี่หลังจากนั้นไฟลุกพลึบระเบิดขึ้นทันที
และคุณดูสิคนที่นั่งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย

พื้นเพื่อที่จะระงับหรือดับไฟให้ได้

ต้อง เอาตัวไถไปกับพื้นกลิ้งไปแบบนี้
ใช่ค่ะคนแถวนั้นก็ต้องรีบมาช่วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนสุขสวัสดิ

ห่างจากสพพระสมุทรเจดีเพียงห้าสิบเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ทั้งรถจักรยานยนต์
แล้วก็รถแท็กซี่อาติสสีเขียวเหลืองนี้นะครับ
โดยมีนางสาวพวมลจารุเฉลิมรัฐอายุ ยี่สิบหก ปีคุณ
คนที่ลงไปกลิ้งกับพื้นนะฮะเป็นคนที่ถูก
คลอกทั้งตัวคลอกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย

กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามนะฮะ
ส่วนนางสาวกิติยาแตงอุไรนะครับอายุสามสิบสามปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คุณคนนี้บาดเจ็บหนักนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะฮะเริ่มจากการที่นางสาวเพราะว่า

มีการติดตั้งแก๊สแต่ยังโชคดีนะคุณนะตัวถังแก๊สมันไม่ระเบิด
ยังโชคดีว่าไม่ระเบิดไม่งั้นมันจะโอ้โหซ้ำเหตุการณ์ให้มันใหญ่โตเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะคนขับแท็กซี่เป็นชายอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
เล่าว่าตอนเกิดเหตุเพิ่งจะดับเครื่องยนต์ได้ไม่นาน
กำลังจะลงไปกินข้าวที่ร้านอาหารอีสานนะฮะ

ยังไม่ทันก้าวขาลงจากรถเลยได้ยินเสียงดังท้ายรถตุ้ม
รู้แหละว่ารถมาชนแต่ทันใดนั้นระเบิดแล้วก็ไฟลุกขึ้นทันทีนะครับ
อ๋อเหมือนมีอะไรมาชนท้าย ชนท้ายแล้วไฟลุกแล้วผมก็มาลงมาดูเอ้ามอไซค์ชนท้ายเรานี่หว่าเลยคันกระเด็นอยู่นู่น สองคันนั้นเขาเกี่ยวกันมา อ่า ตั้งนานแล้ว อ๋อครับ อืมครับ แล้วมาชนท้าย โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้น่ากลัวนะครับ
ตำรวจสพพระสมุทรเจดีอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากวงจรปิดทั้งหมดนะครับ
แล้วก็รอสอบผู้บาดเจ็บทั้งสองคน

สรุปสาเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ